ใช่อันนี้คือปาร์ตี้ลิสต์เนาะนี่หลุดหมดเลยค่ะ

หลุดปิ๋ว หมดเลยค่ะคือบัญชีรายชื่อต้องบอกว่าไปหมดเลย
พักใหญ่กว่าไปหมดเพราะคือพอมันหารร้อยอะพี่มด
ที่ว่างมันเหลือน้อยไงแล้วคะแนนหารมันก็เยอะ
เพราะฉะนั้นถ้าคะแนนไม่ถึงเนี่ยมันก็ไม่ได้ค่ะ
เสรีรวมไทยก็ได้ป๊าเสรีพิสุทธิ์หนึ่งที่นั่งเหมือนกัน

ไทยสร้าง ไทย ได้หนึ่ง ที่นั่ง คุยแล้วคุยแล้ว ซึ่งคุณพิ ธาเขาคุยเรียบร้อยแล้ว เขาจะเชิญมาอ่าที่บอก
ใช่เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าเขาจะตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมด
ห้าพรรคที่เขาโทรคุยเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะก็น่าจะเป็นแบบนั้น
หลายคนถามถึงหมอวรงเหมือนกันนะคะพักไทยพักดี ก็คือไม่ได้
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราจะดูพักที่เราจะร่วมกันจริงเนี่ยนะฮะ
วันนี้คือก้าวไกลถูกต้องไหมครับ เพราะว่าคุณพิธามีการบอก
เราจะต้องหลักประชาธิปไตยเขาคือผู้ชนะเพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องมีการเสนอชื่อคุณพิธา
เป็นนายกรัฐมนตรีถูกต้องไหมฮะ ตามมาด้วยพรรคที่สองคือพรรคเพื่อไทย ใช่ค่ะ
พักเพื่อไทยอย่างวันนี้คุณอิ๊งน้องอิ๊งกับคุณเศรษฐาเขาก็ได้คุณหมอชนละทุกคนก็บอก
ร่วมกันนั่งแถลงแล้วล่ะว่าสนับสนุนให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่มีข้อแม้อยู่ที่ว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสอง อ่าอันนี้คือเพื่อไทยก็บอกว่าจุดยืนของเพื่อไทยอะ
ชัดเจนอันนี้โฉมหน้านี่คือโฉมหน้าที่คุณพิธาบอกว่า
พิทาบอกว่า สามร้อยสิบ เสียงนั้นไม่เป็นกังวลกับประเด็น สองร้อย
อันนี้คือเกี่ยวกับทางตอนภาคใต้ตอนใต้ถูกต้องไหมฮะ ค่ะ
สรุปแล้วคุณหญิงหน่อยวันนี้ได้เขตห้าถูกต้องไหม

เราไปเสรีพิสุทธิ์คุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยที่บอกว่าเอาละเดี๋ยวกกตชุดนี้เดี๋ยวผมก่อนเดี๋ยวเสร็จการเลือกตั้งก่อนเดี๋ยวเราเจอกันเนี่ย
อีกหนึ่ง ปรากฏวันนี้เขาเรียกว่าดาวสปอตไลท์อยู่ดีไปส่องที่เขา คือพรรคอะไรเนาะ เป็นธรรม ค่ะ ค่ะ เป็นธรรม
คือหลายคนสงสัยว่าเขาคือใคร ที่คุณทิมเชิญมาร่วมรัฐบาลโดยมีสสหนึ่งที่นั่ง

เพราะตอนแรกทีมพิธาบอกว่าคุณทิมพิธาเขาบอกว่าเขาได้สามศูนย์เก้า แต่ณตอนนี้ น่าจะเป็น ค่ะ
สามหนึ่งศูนย์ อ่าเพราะเมื่อกี้มีขยับขึ้นมาหน่อยนึง
ถ้าสามหนึ่งศูนย์ชุดนี้เป็นรัฐบาลถือว่าเป็นรัฐบาลที่แข็งแรงนะฮะ

บาลที่แข็งแรงมากนะฮะสามหนึ่งศูนย์เนี่ยแต่

ตรงเนี้ยโอเคละเราเบื้องต้นเราเห็นกันอย่างนี้

ยังไม่จบเราอย่าลืมเรายังมีสว
สิบสอง สองร้อยห้าสิบ

แต่คุณพิธาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติทั้งเมื่อวานและวันนี้ด้วยนะ

ในเรื่องประเด็นการโหวตนายกรัฐมนตรี

วันนี้เพื่อไทยตั้งโต๊ะแถลงนะคะจริง
คุณเศรษฐาก็แถลงตั้งแต่ปิดหีบเลือกตั้งเมื่อวานแล้วแหละ
ก็คือแสดงความยินดีกับก้าวไกลที่ได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
ถือเป็นการสะท้อนคะแนนเสียงฝั่งประชาธิปไตย
แล้วก็เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็อย่างที่บอก
คุณอุ้งก็บอกแล้วว่าคุณทิมโทรมาแล้วโทรมาคุยกันแล้วสามถึงสี่นาทีได้
ก็ตกลงว่าเรื่องการดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลอะไรเนี่ย

เพราะว่าถือเป็นพักที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่ง
วันนี้ทางสวเขาก็เคลื่อนไหวนิดหน่อยเดี๋ยวคุณภาคภูมิคงจะรายงาน
เพราะว่ามีคุณวัญชัย วันนี้พี่อุ๋ยคุยกับคุณวัญชัยในเปิดปาก
เพราะฉะนั้นคุณวัญชัยก็บอกว่าอะไรรู้ไหมอย่าหวัง อย่าหวังว่าจะมาพึ่งสว
คุณวัญชัยบอกว่า ก้าวไกลอะเหมาะเป็นฝ่ายค้าน คือพอเป็นฝ่ายค้านแล้วจะทำให้รัฐบาล
แล้วก็คณะรัฐบาลเนี่ยมันมีประสิทธิภาพทำงานได้ดี
แต่นี่ประชาชนเขาเลือกมาขนาดนี้
เพราะหลายคนก็จะบอกนะว่าเสียงของประชาชนมันสำคัญหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มันก็สำคัญมากนะ
แต่อันนั้นคือจุดยืนของคุณวัญชัยคนเดียว

เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณวัญชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาเขาบอกเลยว่า
จุดยืนในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยจุดยืนของตนไม่เปลี่ยน
ใครรวบรวมเสียงข้างมากได้

หรือพักภูมิใจที่จะจัดตั้งรัฐบาลโดยเสียงข้างมากได้
ก็จะทำให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไป

คนวงการบันเทิงพี่น้องวงการบันเทิงเราอะ
เป็นสอสอเยอะมากนะฮะสมัยนี้ เป็นสอสอเยอะมากนะฮะ อ่าใช่ใช่ จริงค่ะ
เดิม เพิ่มเวลา